ไม่ใช่เฉพาะสื่อไทยนะสื่อต่างชาติเองเขาก็จับตามองนะคะ
มีข้อกังขาจากหลายฝ่ายที่ระบุว่ามีการนับคะแนนไม่โปร่งใส
ทางกรกตออกมาระบุว่าความผิดพลาดบางส่วน
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าพักใดจะได้เข้ามาจัดตั้งรัฐบาล
นอกจากนี้ยังได้มีการยกบทสัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร
ตนายกรัฐมนตรีของไทยที่ก็ได้ไปให้สัมภาษณ์
มันมีความผิดปกติในการนับคะแนนอยู่หลายจุด
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะการที่คะแนนโหวตของพรรคพลังประชารัฐที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไร้ที่มา
และการที่บัตรลงคะแนนมีจำนวนมากกว่าผู้ที่มาลงคะแนนในวันดังกล่าว

คุณทักษิณบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ประเทศได้รับความเสียหาย
กระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
เรื่องของความน่าเชื่อถืออันนี้สำคัญมาก
เพราะอย่าลืมนะคะว่าเราไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้
เราต้องมีการค้าขายกับต่างประเทศ

และประเทศเรารายได้สูงสุดเรารายได้มาจากการส่งออกนะ

โดยระบุว่าขณะนี้ผลการเลือกตั้งของประเทศไทย
ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความผิดปกติ
นับตั้งแต่การนับคะแนนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะที่อีกหนึ่งสำนักข่าวนะ
ระบุว่าการเลือกตั้งของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพัน

แต่การเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลยิ่งกว่าที่หลายคนคาดคิดเอาไว้
จนถึงขณะนี้ ก็มีการล่ารายชื่อถอดถอนคณะกรรมการการเลือกตั้งเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจ
ระบุบอกว่าหากรัฐบาลทหารเนี่ยทำความเข้าใจว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่
จะไม่มีทางชนะการเลือกตั้งได้
แม้จะมีความพยายามมากน้อยสักเพียงใดก็ตาม
เสียงต่อต้านรัฐบาลทหารก็ยังเยอะยังเยอะแล้วก็ยังคงอยู่อยู่ดีเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีเสียงต่อต้านขึ้นเรื่อย
คือนักวิชาการสหรัฐเขามองว่าเดี๋ยวทหารก็จะหมดความพยายามไปเอง
แต่แต่แต่แต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมารัฐบาลทหารเนี่ยไม่หยุดการกระทำเยี่ยงนี้เลยนะคะ

ไม่หมดความพยายามก็ยังคงมีความพยายามต่อไป
อันนี้ฉันตีความหมายเอาเองไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า
ก็คือมีความพยายามในการสืบทอดอำนาจ